คุณผู้ชมคะที่ฉะเชิงเซามีเหตุสลดเกิดขึ้นค่ะสามีภรรยาเนี่ยทะเลาะกัน
แต่ตัวสามีเมานะคะทะเลาะกับภรรยาแล้วก็ทำร้ายร่างกายภรรยาจนภรรยาต้องวิ่ง
วิ่งไปหาแม่สามีครับแล้วก็ไปหลบไปนั่งอยู่ข้างข้างแม่สามีอืม
สามีเดินมาทีนี้มีปืนมาด้วยเดินถือปืนมาสุดท้าย กระสุนเนี่ยปืนลั่น
โดนแม่ค่ะ โดนแม่ค่ะนี่ค่ะแม่เสียชีวิตเลยนะคะ
นายอภิชาติอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ นั่งร้องไห้อยู่ข้างศพแม่ค่ะ ครับ
คุณแม่สำลีอายุหกสิบคือกอดร่างแม่เอาหน้าซบแม่เลยนะคะ
แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเพราะว่ายิงแม่ตัวเองเสียชีวิตในบ้านค่ะ
บ้านอยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งพระยาอำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสองทุ่มนะคะ ตำรวจพบอาวุธปืนเป็นปืนสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละค่ะก็ยึดไว้เป็นหลักฐานนะคะ
สภาพศพของแม่เนี่ยก็คือนอนหงายบนเตียงมีผ้าแพร่คลุมร่างอยู่
ชนะสูตรเบื้องต้นมีรูกระสุนหนึ่งรูที่หายปลาร้าด้านซ้าย
ไม่มีรูกระสุนออกมานะคะคือกระสุนฝังใน ก็เลยทำให้เสียชีวิตค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวนายอภิชาติขึ้นรถไปสอบสวนที่สพวังคู
แล้วก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์นี่นะคะ
คือผู้ต้องหาเมาหนักมาก แล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลา
คือต้องให้หายเมาก่อนนะคะแล้วก็สอบปากคำกันนะคะ
สุดท้ายเนี่ยนายอภิชาติรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุเองทั้งหมดเลย
วันนี้ตำรวจก็เลยควบคุมตัวในอภิชาติไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านนะคะ
ซึ่งญาติญาติเองก็จัดเตรียมสถานที่เพื่อจัดงานศพให้แม่อยู่อะค่ะ
ครับนี่นะคะ ระหว่างทำแผนนายอภิชาติร้องไห้ตลอด
ญาติก็ได้แต่ส่งเสียงมาบอกทำใจทำใจลักษณะแบบนี้ค่ะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ในซอยสี่ นี่นะคะ ครับ
จุดที่ผู้ตายถูกยิงก็คือที่นอนในบ้านนะคะ

กับภรรยาของผู้ก่อเหตุเธอเล่าให้ฟังว่า
ก็แต่งงานอยู่กินกับผู้ก่อเหตุมาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
มีลูกด้วยกันสองคนลูกชายอายุสิบสองและเก้าขวบ
ปกติแล้วสามีก็เป็นคนดีขยันทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
ไปดื่มสุรากับเพื่อนพอกลับมาถึงบ้าน
เธอก็บ่นกับสามีบ่นว่าทำไมดื่มเหล้าอะไรแบบเนี้ย
กลายเป็นทะเลาะกันสามีไปหยิบปืนไทยประดิษฐ์ออกมา
เธอก็วิ่งไปบ้านแม่สามีไปขอความช่วยเหลือจากแม่สามี
ไปนั่งอยู่ข้างแม่สามีค่ะไปหลบอยู่ตรงนั้น
สามีตามไป ปรากฏว่าเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
แล้วแม่สามีก็ล้มไปเลยค่ะ หลังจากเกิดเหตุเธอบอกว่าตกใจมากนะคะ
คือที่ผ่านมาก็เคยทะเลาะกันแหละแต่ไม่เคยทะเลาะกันหนักขนาดนี้
แล้วสามีเองก็ไม่ได้เป็นคนใจร้อนอะไรมากมาย
เพียงแต่ว่าตอนเกิดเหตุสามีเมาแล้วก็เมามากค่ะ
ห้องนอน ห้องนอนไหน ไม่ได้เข้าไปหลบในห้องนอน
ค่ะนายอภิชาติผู้ก่อเหตุก็เปิดใจกับทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าในช่วงเกิดเหตุก็ยอมรับว่าเมามากจริงเมาเหล้าอะค่ะ
แล้วก็ที่หยิบปืนออกมาใจจริงไม่ได้ตั้งใจจะยิงใครเลย
แต่ช่วงเวลานั้นปืนลั่นแล้วกระสุนไปโดนแม่

ตอนเกิดเหตุในอภิชาติบอกทุกอย่างมันเร็วมาก
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนายิงเพราะว่ารักแม่มาก
อย่าว่าแต่ยิงเลยขนาดเถียงแม่หรือทำร้ายแม่ไม่เคยเลย

ตอนนี้เสียใจมากกลายเป็นคนฆ่าแม่ค่ะ
ทีนี้ค่ะเขาเลยบอกว่าเสียใจหนักมากจนแบบ
นึกภาพเก่าที่ผ่านมาแม่เนี่ยนะเลี้ยงดูเขามา
พ่อเนี่ยทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ก็มีแต่แม่คนเดียวนี่แหละที่เลี้ยงดูเขามา
แต่กลายเป็นว่าเขาเองกลายเป็นยิงแม่ค่ะ
ฆ่าแม่ตัวเองเสียชีวิตเขาก็ยอมรับโทษนะคะ

แต่อยากจะขอตำรวจว่าพาไปกราบขอขมาที่ศพแม่สักครั้ง
มันลั่นครับ ไม่ได้ตั้งใจยิงเลยครับ
แล้วรู้ตัวที่ว่าปืนไปโดนแม่เขารู้
พอมันลั่นไปปุ๊บก็รีบทิ้งปืนแล้วก็รีบไปหาแม่
คิดถึงแม่ครับ ทำไงอยากจะบอกคุณแม่ฟังหรือบอกอยากจะฝากขอโทษแม่นะครับ
อยากขอโทษแกมาก
ลูกไม่ได้ตั้งใจจะทำแม่เจ็บ ทำให้แม่เสีย

เลี้ยงผมมาจนโตมีชีวิตอยู่ทุกวัน

ญาตินำศพของนางสำลีมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะ
ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้ก่อเหตุนะคะ

กันสี่คนมีแม่แล้วก็มีพี่ชายที่เป็นคนก่อเหตุ
ตัวเธอและน้องชายอีกคนนึงถูกจับในคดียาเสพติดไป
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันพี่ชายเนี่ยก็เป็นเหมือน
หัวหน้าครอบครัวดูแลแม่ดูแลน้องน้อง แต่เนี่ยค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยพอทะเลาะกันกับภรรยา
แล้วกลายเป็นว่าปืนลั่นขึ้นนัดหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ กลายเป็นว่าตัวแม่เนี่ย
ต้องมาโดนกระสุนไปก็ต้องมาเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยมีญาติโทรมาบอกว่า
แม่เสียชีวิตถูกพี่ชายยิงตัวน้องบอกว่า
คาดคิดเลยนะว่าจะเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
ซุดไปกับพื้นเลยนะคะเธอไม่คิดเลยว่าพี่ชายจะเป็นคนทำ
ที่ผ่านมาเธอบอกว่าบอกตรงเลยว่าพี่ชายไม่ได้มีพฤติกรรมแบบนี้
คือตอนแรกพอรู้ว่าพี่ยิงแม่ตายก็โกรธพี่มาก
แต่พอไปเห็นพี่ที่ร้องไห้แล้วก็ถามถึงแม่ตลอด
น้องบอกว่าโกรธไม่ลง ก็รู้ดีว่าพี่เป็นคนนิสัยยังไง
ตอนนี้ก็ยินดีนะถ้าพี่จะมากราบขอขมาที่ศพแม่
ยกมือขึ้นปืนมันก็ลั่น แล้วเขาพอปืนลั่นปุ๊บเขาก็รีบวิ่งเข้าไปกอดแม่เห็นพี่สะใภ้ว่านะเพราะว่าหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ หนูไปทำงานที่ข้างนอกเขาก็รักแม่มาก มีอะไรแกเขาก็เขาเป็นคนทำ กับข้าว
หาข้าวหาอะไรให้แม่เวลาเจ็บป่วยก็มีแต่เขานั่นแหละค่ะ
ไปเที่ยวไปอะไรก็มีแต่พี่ชายเพราะว่าหนูไม่มีรถ
รักรักเท่ากันเพราะว่าหนูมีกันอยู่แค่สองคนพี่น้อง
ทีนี้แม่ก็หมดแล้วพี่ชายก็ต้องติดคุกก็เหลือหนูตัวคนเดียว
ก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วใจหาย
ได้ยินข่าวว่าพี่ชายยิงแม่แทบแทบหัวใจวายแล้วโมโหให้พี่จำหนัด
พอมาถึงก็ไม่เห็น ตามไปที่โรงพักไปเห็น
สงสารพี่ชายไม่ได้ตั้งใจทำมันร้องหาแต่แม่อย่างเดียวเลย

บัณฑิตธรรมอนันต์ผู้กำกับสพวังคูบอกว่า
ตำรวจแจ้งข้อหาในอภิชาติฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ไม่ได้คัดค้านการประกันตัวเพราะผู้ต้องหาไม่ได้หลบหนีนะคะ